ว่าล่าสุดเนี่ยเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้าน

ว่าไปช่วยดูหน่อยที่วัดสุทธิสะอาดที่นิมิตรใหม่คลองสามวากรุงเทพ

มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่เขาไปนอนอยู่ที่วัดสองคืน

ไปนอนอยู่ที่วัดจริงเป็นคุณตาวัยหกสิบเอ็ด นอนอยู่สาราวัด

คุณตาติดเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
แล้วก็ไข้ขึ้นสูงด้วยมีอาการเหนื่อยหอบด้วย

ทางเพจสายใหม่ต้องรอดเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่ไป
ไปช่วยคุณตาไปตรวจ
แล้วก็ไปให้กินยาลดไข้ดูแลเบื้องต้น
คือคุณตาเนี่ยเขาอยู่กับครอบครัว

เมื่อยี่สิบกุมภาพันธ์เริ่มมีอาการมีไข้
กลัวว่าจะเอาเชื้อไปติดคนในครอบครัวเลยมาอาศัยสาลาหน้าวัดนอน
พระท่านก็บอกว่าเห็นมานอนอยู่สองคืนแล้วนะ
ท่านเจ้าอาวาสก็เห็นใจนำอาหารจากการบินทบาทนะคะไปให้ทุกวัน
แต่ปัญหาคือยังไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยเหลือเลย
ท่านเจ้าอาวาสก็เลยให้ญาติโยมนี่แหละพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ติดต่อขอความช่วยเหลือไปที่เพจสายใหม่ต้องรอด
ว่ามารับตัวโยมคนนี้หน่อยมารับตัวผู้ป่วยไปรักษาหน่อย

ทีนี้ค่ะคุณตาอยู่ในเกณฑ์สีเหลืองนะคะ

ช่วงนี้คนติดยอดจำนวนก็สูงขึ้นทุกวันทุกวันด้วยนะฮะ